เอาล่ะช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะไปดูพ่อลูกสุดมุ้งมิ้งกันบ้างดีกว่า
บอกเลยว่าดีต่อใจมากนะคุณผู้ชมนะ

เจาะแจ๊ริมจอ
ว่ากันว่ามีลูกโตทันก็เหมือนมีเพื่อน
จะทำอะไรนะก็มีลูกเคียงข้างเสมอ
ดูอย่างลูกชายของพ่ออ้วนรังสิตน้องโรฮาสิคะ
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวโตเป็นเพื่อนชนแก้วกับพ่อได้แวว 오늘 네 옆자리 나, 나, 나. 널 웃게 해줄 사람 나, 나, 나.
ละมุนละมัยไม่รักไงไหวคะทีเนี้ย
แม่หล่อได้พ่อน่ารักได้แม่
มีอยู่จริงลูกเอ้ย รีบโตนะโอปป้า
ป้าคนนี้รอจีบอยู่เด้อ
เจาะแจ๊ริมจอ